เมื่อบีบเส้นขนมจีนในน้ำที่เดือดจัดอย่างเป็นจังหวะพอดีจะเห็นเส้นขนมจีนสุกลอยขึ้นมา
จะช้อนด้วยกระบุงที่สารหยาบๆออกมาใส่ในอ่างน้ำเพื่อให้เส้นขนมจีนเย็นตัวลง
แล้วจึงจับเส้นขนมจีนซึ่งต้องระวังไม่ให้เส้นแห้งเกินไป
ด้วยการใช้ใบมะยมปูรองพื้นก้นกระด้ง
ก่อนนำเส้นขนมจีนไปวางเรียง
คนไหนที่มีความชำนาญก็จะจับเส้นขนมจีนเรียงเส้นเรียงชั้นสวยงามไม่หนาเกินไป
เมื่อนำไปกินกับแกงหัวตาลหรือแกงบอนก็จะได้รสชาติอร่อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน